แม่ค้าร้านหนึ่งเป็นแม่ค้าขายต้นไม้ออนไลน์ที่ดูแล้ว
น่ารักอยากรู้ไหมจ๊ะว่าแม่ค้าน่ารักตัวจิ๋วเนี่ยเป็นยังไง
พร้อมแล้วไปกันเลยกับช่วงของส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
ไป น่ารักไหม น่ารักมาก ตามไปดูจ้ะนี่คือแม่ค้าตัวน้อย
ที่ไม่ต้องพูดถึงเมื่อกี้เนี่ยน่ารักมากเลยน้องสองคนนี้เป็น
ฝาแฝดนะคะฝาแฝดชื่อว่าน้องมิลินกับน้องมิลันเป็นฝาแฝดวัยสี่ขวบค่ะ
ต้องบอกเลยว่ามิลินกับมิลันตอนนี้นะหนูโด่งดังมากในโลกโซเชียลนะลูก
เรียกได้ว่าจะเป็นเน็ตไอดอลแล้วนะคะด้วยความที่ว่าน้องเขาหน้าตาน่ารักไงคุณ
แล้วคือเนี่ยคุณดูภาพแบบนี้ใครเห็นก็ต้องเอ็นดูอะ
แม่ค้าตัวน้อยคือขยันมากช่วยคุณพ่อคุณแม่ขายของด้วย คุณดูนะคะ ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าน้องเนี่ยไม่ได้แค่ช่วยขายของอย่างเดียว
แต่น้องช่วยคุณพ่อคุณแม่แทบทุกขั้นตอน ตั้งแต่ปลูกนี่ดูปลูกปลูกต้นไม้ ปลูกเลยเหรอ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ยทำไงใส่ดินลงไปแล้วต้องทำแบบมืออาชีพ
คือคุณพ่อเนี่ยเขาถ่าย ยูทูป น้องเวลาขั้นตอนนี้ต่างๆเนี่ย ค่ะ
ก็จะบอกว่าให้น้องทำยังไงเห็นเก็บไข่ไหมไข่อยู่ตรงไหนทำยังไงต่อ
คุณพ่อชื่อว่าคุณมดหรือว่าคุณสุรเดชเหล่าศรีนะคะ คุณพ่อของน้องมิลินมิลันเนี่ยเขาบอกว่า
ธุรกิจหลักจริงของครอบครัวเขาก็คือการขายอุปกรณ์ตกปลาขายทางออนไลน์เนี่ยค่ะ
ทำมาแบบนี้โอ้โหเป็นเจ็ดปีแล้วแต่ว่าที่บ้านเองเนี่ยก็เริ่มจับธุรกิจการขายออนไลน์
ก็จับกระแสแหละ ช่วงเซิร์ฟ สเก็ต ก็มี ให้น้องไป ถ่ายรูปบน เซิร์ฟ สเก็ตนะ กด บางๆอ่ากด บางๆอ่าโอ เค ไม่ต้องไม่
แล้วก็ขายมีเหมือนกันนะแต่ตอนนี้เทรนด์ต้นไม้มา
ก็เลยเริ่มมาขายพันต้นไม้ขายมาได้กว่าหกเดือนแล้วนะ
ขายต้นไม้มาหกเดือนแล้วเริ่มจากการที่ว่าคุณพ่อบอกว่า
เขาปลูกเป็นงานอดิเรกที่บ้านก่อนปลูกไว้ตกแต่งบ้านทั่วไปอย่างนี้ค่ะ
ต้นไหนสวยต้นไหนชอบก็ซื้อเก็บไว้ แล้วพอมีมากขึ้นเขาก็เลยเริ่มที่จะศึกษา
แล้วลองขยายพันธุ์มากขึ้นแล้วก็ต่อยอดมาขาย

ก็ประมาณนี้คือต้นไม้ทุกสายพันธุ์เนี่ยคุณพ่อเขาจะศึกษาก่อน
แล้วก็จะหัดให้ลูกสาวเพาะพันธุ์เป็นซึ่งมันดีมากเลยนะคุณ
เขาบอกว่าพอลูกสาวเริ่มแบบว่าปลูกต้นไม้เป็นทำเป็นอ้าว
จับมาถ่ายแบบคู่กับต้นไม้เลยจะได้ขายดีแล้วปรากฏเป็นไงคะคุณ
ลูกค้าสนใจคุณดูดิเนี่ยอันนี้คือการแพ็คส่งต้นไม้นะ
เขาจะแพ็คใส่ตะก้าแพ็คอย่างดีลูกก็ไปช่วยคุณพ่อ
ต้นไม้ขนต้นไม้ขึ้นรถโอ้โหคนที่ชื่นชอบต้นไม้
พอเขามาเห็นแบบนี้ก็ทำให้รู้สึกว่าเอ็นดูน้องฝาแฝดไปด้วยคุณ
แล้วล่าสุดยังไงรู้ไหมเริ่มมีคนจะให้น้องไปรีวิวเสื้อผ้าแชมพูด้วยนะ
แต่คุณพ่อบอกว่าคือน้องยังเด็กแล้วช่วงนี้ก็อยู่ในสถานการณ์โควิดสิบเก้าเดี๋ยว
เดี๋ยวขอพักก่อนเดี๋ยวรอสถานการณ์ดีขึ้นก่อน
เดี๋ยวว่ากันใหม่โอ้โหโด่งดังเลยนะคะ
เอาเป็นว่าใครที่สนใจต้นไม้แล้วก็เอ็นดูในความน่ารักของน้องสองแฝดนี้มิลินกับมิลัน
คุณเข้าไปติดตามต้นไม้สวยที่เป็นฝีมือของแม่ค้าตัวน้อยนี้ได้นะ
ที่เพจนี้น้องแฝดมิลินแอนดมิลันนะจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกว่าคุณพ่อคุณแม่น่ารักมากเพราะว่าการที่ให้เด็กได้เรียนรู้เรื่องของการปลูกต้นไม้
มันเป็นการฝึกพัฒนาการของเด็กโดยเฉพาะเด็กในช่วงวัยแบบนี้ค่ะ
เขาจะได้เรียนรู้แล้วก็ได้ทดลองเหมือนว่าเขาปลูกแล้วเขาทำสำเร็จ
เขาจะรู้สึกเกิดความภาคภูมิใจแล้วช่วงนี้ปิดเทอมด้วย
ก็จะได้ทำให้น้องเรียนรู้เรื่องของงานอดิเรกแล้วก็ฝึกทักษะต่าง
น่ารักมากเดี๋ยวฉันจะแอบเข้าไปส่องเผื่อจะไปเอฟต้นไม้
ช่วงนี้เขากำลังฮิตน้องใบตองปลูกต้นไม้เต็มบ้านเลย

เหมือนเป็นการส่งตัวเขาเองกลับคืนสู่ธรรมชาติ
ก็ธรรมชาติก็รอคุณด้วยนะรอคุณจะกลับไปพร้อมดิฉัน
พูดถึงเรื่องของต้นไม้ก็ต้องยอมรับว่าฮิตจริงนะคะ